แต่ว่าตัวแทนสาวไทยของเราอย่างมาริยาภูลเลิศลาบ
ยังคงอยู่ในหัวใจคนไทยเป็นอะไรที่เป็นกระแสฟีเวอร์มาก
พูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะในเรื่องของการส่งกำลังใจให้กับเธออย่างล้นหลามนั่นเองนะคะ
ชมกันทั่วบ้านทั่วเมืองแบบนี้มีหรือที่นายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชา
จะไม่ชมด้วยเออนายกก็ชม
เมื่อวานท่านได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะบอกว่าแม้มาริยาจะไม่ได้รับรางวัลจากการประกวด
แต่ก็ให้ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกัน
เพราะว่าได้เข้ารอบลึกขนาดนี้นะคะแล้วก็ได้ทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนคนไทย
ในการเผยแพร่วัฒนธรรมที่สวยงามของชาติด้วย
ส่วนทางมาริยาตอนนี้นะคะพักผ่อนอยู่กับครอบครัวที่อเมริกาค่ะ
พอทราบเรื่องว่านายกมีการพูดถึงก็ได้กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรี
พร้อมกับบอกว่าตลอดระยะเวลาการประกวด
เธอระลึกเสมอเลยว่าเธอคือคนไทย
มาทำหน้าที่เพื่อชื่อเสียงประเทศไทย
และจะทำให้ดีที่สุดทุกวัน
เพราะเธอเองอยากจะให้คนไทยได้ภาคภูมิใจนั่นเอง
และขอบคุณทุกแรงใจที่ทำให้เธอมีพลังใจ

ก่อนที่จะกล่าวขอโทษด้วยนะคะที่นำของขวัญปีใหม่
มาให้คนไทยไม่ได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้

นำของขวัญชิ้นใหญ่กลับมาเมืองไทยแล้วนะ
เพราะว่าสามสิบปีที่ไทยเราไม่ได้เข้ารอบมาลึกขนาดนี้
แต่มาริยาทำได้ถึงห้าคนสุดท้าย
ดีมากแล้วสุดยอดมากแล้วนะคะ
เดมี่ลีเนลนั่นเองนะคะ
ร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้
โดยเธอก็ตอบรับคำเชิญไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งงานที่จะทำให้ชาวโลกเนี่ย
ได้รู้จักคนไทยรวมไปถึงประเทศไทยด้วย
อกจากนั้นค่ะเธอก็ยังจะได้ร่วมแสดงแฟชั่นโชว์เสื้อผ้า

งานนี้คุ้นเหมือนปีก่อนน้ำตาลก็เคยได้ไปเดินเหมือนกันนะคะ

เพราะว่าถ้าย้อนไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ที่วงการนางงามไทยกลับมาคึกคักกันแบบนี้
ก็น่าจะเป็นของปีน้องแน็ตอนิพรนะคะ
ที่ผ่านเข้ารอบไปได้สิบห้าคนสุดท้าย
รวมไปถึงคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมมาด้วย
ส่วนปีน้ำตาลชะลิตาเองทุกคนก็โอ้โหเชียร์กันเต็มที่เลย

ส่วนมาปีนี้มาริยาของเราเข้ารอบห้าคนนะฮะ

ตอนนี้ค่ะบรรดาชาวเน็ตแล้วก็แฟนนางงามคิดหนักมาก

เพราะไม่รู้จะเอาอะไรที่ดีแบบมาริยา

คือมาตรฐานเนี่ยมันสูงขึ้นทุกปีนะครับ

ก็ต้องมีการเฟ้นหากันอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะ
ทีนี้ก็ต้องฝากไปยังกองประกวดแล้วกันนะ

แต่ว่าเวเนซูอิล่าเขาเตรียมตัวมาหนึ่งปี
นั่นแหละค่ะล่วงหน้าก่อนหนึ่งปีเลยนะคะเอาบ้านเรานะคะสิ่งไหนๆเดี๋ยวเราก็นำมาปรับพัฒนาปรับปรุง คุณคะการ ใช่ค่ะ
กวดจบแต่ดราม่าไม่จบค่ะดราม่าเรื่องชุดราตรีอันนี้ยังอยู่นะคะสนั่น เลื่อนลั่นโซเชียลจริงๆบางคนชอบบางคนไม่ชอบนะคะไอ้คนไม่ชอบเนี่ยก็บอกไปเลยนะว่าเออชุดเนี่ยอาจจะส่งผลต่อการเข้ารอบลึกๆหรือ เปล่านะคะ ค่ะ ค่ะ
นำชุดที่แปลกในอดีต
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยค่ะ

ก็คือจะสื่อถึงความสวยที่มันหลากหลายสไตล์นั่นเองนะคะ
ย้อนไปเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วค่ะ ในปี สอง
สาวงามจากรัสเซียค่ะ ออกซาน่า เฟโดโรวา
ซึ่งแม้ชุดราตรีดังกล่าวนะคะจะไม่ใช่ชุดพิมพ์นิยมบนเวทีนางงามในยุคนั้นเลย
แต่ก็กวาดคะแนนไปมากถึง เก้าจุดหกสี่ แล้วก็คว้ามงกุฎมาครองได้ในที่สุดค่ะ
ส่วนชุดราตรีสีขาวของเธอนั้นนะคะยังถูกพูดถึงจนทุกวันนี้เลยคุณ
ต่อมาในปี สองพันเจ็ด ค่ะ สาวงามจากแดนประดิบนะคะ ริโยโมริค่ะ
ตอกย้ำความเป็นตัวของตัวเองนะ
ที่ไม่ได้ขับส่วนเว้าส่วนโค้งหรือว่าเน้นสัดส่วนใดค่ะ
แต่กลับสร้างความโดดเด่นเลยนะให้สาวงามญี่ปุ่นจนคว้ามงกุฎมาครองได้นั่นเองค่ะ

ก็ต้องมีการโชว์กันบ้างนิดน้อยนะคะ
และภาพลักษณ์ของเธอค่ะกลายเป็นที่จดจำในฐานะนางงามยุคใหม่ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นปีที่ญี่ปุ่นเขาได้ครองตำแหน่งไป
ชื่อเธอจำง่ายด้วยริโยริโย

ที่ชุดกำมะหยี่สีแดงของโอลิเวียคาวโปค่ะ
มิสยูนิเวิร์สปี สองพันสิบสอง จากสหรัฐอเมริกา
ที่ดูแล้วค่ะบางมุมแล้วก็มีความคล้ายคลึงกับชุดราตรีอาซาว่าอยู่เหมือนกันนะคุณ
ที่มาริยาผุนเลิศลาบตัวแทนสาวไทยนั้นสวมใส่นะคะ
ซึ่งลักษณะแหวกอกคว้าลึกเหมือนกันแบบนี้นะคะ
แต่ก็ไม่ได้ส่งผลให้การคว้ามงกุฎของนางงามจักรวาลของเธอนั้นสำเร็จค่ะ

ดิฉันว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่มุมมองของคนจริงนะ
บางคนว่าแบบนี้สวยบางคนว่าแบบนี้ไม่สวย
คิดเลยนะปีหน้าอยากให้มีการจัดการประกวด
เหมือนออกแบบชุดประจำชาติอันนี้ออกแบบชุดดาตรีเอาเป็นประจำชาติเหมือนกัน
อยากได้แบบไหน ส่ง มา นะ คะ อืม จ้ะ ให้แฟนๆนางงามเนี่ย ร่วมกัน โหวตเนาะ น่าจะ ดีกว่า นะคะ